ทางตำรวจพิสูจน์หลักฐานกองบัญชาการตำรวจนครบาลมาที่สน.ยานนาวา
ไปตรวจตู้เซฟที่ยึดได้นะคะจากสถานบันเทิง จินหลิงจินหลิงผับนี่แหละนะคะ
ก็มีสามใบที่เก็บเอาไว้ที่สนยานวาซึ่งทั้งหมดเนี่ย
พิสูจน์หลักฐานผู้เชี่ยวชาญก็ตรวจสอบไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไป
ตรงจุดที่เขาปฏิบัติงานนะคะกั้นให้อยู่ข้างนอก
ตู้เซฟสองใบขนาดเท่าตู้เย็นประมาณหกคิว
ที่พบในผับจินลิงเนี่ยผู้เชี่ยวชาญเขาเปิดสำเร็จแล้ว
ข้างในนั้นมีเอกสารเป็นแบบสอบถามของร้าน
ให้ลูกค้าไว้กรอกข้อมูลตอนที่มาใช้บริการ
แล้วก็เงินสดอยู่ในซองพลาสติก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทคุณผู้ชมค่ะ
ตู้เซฟสองใบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้ย้ายมาเก็บที่โรงพักนะคะ
เพราะว่ามันใหญ่แล้วก็น้ำหนักมาก
ก็ให้เจ้าหน้าที่ชุดควบคุมของกลางดูแลอยู่ในที่เกิดเหตุนั่นแหละ
พันธุ์ตำรวจเอกนัทพลโกมินทรชาติ
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหกรักษาราชการแทน
ผู้กำกับการตำรวจนครบาลยานาวา
บอกว่าจนถึงตอนนี้มีตู้เซฟที่เปิดตรวจไปแล้วเนี่ยสามใบ
มันมีทั้งหมดหกใบตรวจไปแล้วสามใบที่ตรวจยึดมานะคะ
แล้วก็พบเงินสด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
มีเอกสารในตู้เซฟอีกสองใบที่ตรวจสอบนะคะ
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมค่ะก็ยังเหลือตู้เซฟอีกสามใบ
ที่กำลังเปิดตรวจสอบอยู่
ข้าวของทั้งหมดภายในจะเป็นของกลางที่นำไปประกอบทางคดี
แล้วถ้าพบสิ่งผิดปกติเนี่ยนะคะ
ก็จะต้องดำเนินคดีเพิ่มเติมรวมทั้งตรวจสอบข้อมูลทางกฎหมายด้วยค่ะ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเห็นไหมครับว่าตู้เซฟมีหลายใบ
เจ้าหน้าที่ตรวจพบเงินจำนวนห้าล้านบาทนะฮะ
ล้านบาทเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบกันต่อไปด้วย นะครับ